มันมีคลิปหนึ่งถูกแชร์ในโลกโซเชียล

เขาว่ากันว่ามันมีการวางอิทธิพล
เป็นวินเถื่อนต่างก็เลยรุมทำร้ายกัน

เดี๋ยวจะบอกหลังจากให้คุณผู้ชมชมคลิปนี้ก่อน
หัวหลักหัวหลัก
นะฮะชาวบ้านพอลูกพอพอพอชาวบ้านก็

ฟิลเจอร์แถวเมเจอร์รังสิต
นะฮะเป็นคิวรถตู้ต่างนานานี่แหละครับ
เห็นไหมฮะโอ้โหชายชะกันสองคน
เสื้อฟ้ากับอีกคนนึงใส่เสื้อลายพราง
หารวิ่งเอามีดไล่ฟันชายเสื้อสี

แท็กซี่ล้มลงไปกองกับพื้นก่อน

นี่แหละปฐุมนะฮะก็เพจดังก็
เอาเรื่องนี้ไป

กันเรื่องผู้หญิงทะเลาะ